โอ้โหเพื่อนบ้านอันทภาณครับโทรกลาง

คุณผู้ชมมีปัญหากับเพื่อนบ้าน

ถ้าเบิร์ตนึกตอนนี้เบิร์ตนึกได้สามอย่าง
จอดรถ สัตว์เลี้ยงความสะอาดมีอะไรอีกไหม

คุณผู้ชมคิดว่านะครับหรือว่าเคยเจอกับตัวเนี่ย

ที่นครสวรรค์เขามีสองเรื่องครับ
สัตว์เลี้ยงก็คือปล่อยหมาดุออกจากบ้าน

ขับรถในซอยเนี่ยขับเร็วเร็ว
แม่พ่อเดินอยู่ มึงยังไม่ชนแต่มึงจะชนกูอะ กูชนหรือยัง มึงจะจะชนนะ คุณหมอดูนะคุณหมอดูนะ โอ้โหถ้าอยู่
ในหมู่บ้านเดียวกันแล้ว ลักษณะ

ยากอยู่นะ แล้วตอนที่เร่งเครื่องผ่านตรงนี้คือดูมีเรื่องอยู่แล้ว
น้ำแข็งว่าเร็วในหมู่บ้านขับไม่เกินสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คือลักษณะการเบรกก็เบรกแบบหวัดเสียว
อันนี้ก็พูดกันตรงพูดกันตรงนะครับ
นี่แหละเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อนบ้านคนนี้ขับรถอยู่ในซอย
แล้วเร่งซะแล้วเบรกเอี๊ยดคุณปู่เดินออกกำลังกายอยู่
คุณปู่อายุเจ็ดสิบเดินออกกำลังกายอยู่ตอนเย็นนะครับก็เลยเถียงกันด่ากันชุดใหญ่
มีการท้าไปแจ้งความดิไปแจ้งความดิ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตะบนหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
คุณปู่ที่เห็นในคลิปคือพันตรีดำรงอ่ำทิม
ท่านอายุเจ็ดสิบเป็นทหารเกษียณอายุราชการแล้ว
เล่าบอกว่ามีเรื่องกับเพื่อนบ้านลายนี้มาเป็นปี
นานนับปีแล้วมีบ่อยด้วย
คือหลังจากคุณปู่ดำรงเนี่ยไปเตือนคู่กรณี
เตือนอะไรล่ะปู่ไปเตือนอะไรเขานะ
คุณปู่บอกโอ้โหก็ปล่อยหมาเลี้ยงพันธุ์ค่อนข้างดุอะ
ออกมาวิ่งเล่นนอกบ้านตอนเย็นคนเข้าไปเดินออกกำลังกายกัน

หมามันจะไปกัดเพื่อนบ้านนะครับ
ก็เป็นจุดที่คู่กรณีคงไม่พอใจแหละ
ไม่พอใจก็เดินเข้าบ้านไปนะฮะ
ไปเอามีดมาขู่มาขู่ปู่
พูดจาต่อว่าสารพัดสารเพ

ระหองระแหงกันมานานคู่กรณีก็

ผมไม่ได้กล่าวหานะคุณปู่บอก
พอปู่บอกโอ้โหก็หมามันตรงเข้ามา
ปู่ก็ยกไม้เท้าไล่พอยกไม้เท้าไล่
จะตีหมาเหรอ นี่นะครับคุณผู้ชม ค่ะ
วันก่อนตอนที่คุณปู่เดินออกกำลังกายอยู่แถวบ้าน
ได้ยินเสียงแตรรถดังเลยแล้วคู่กรณีก็ขับรถเร็วใช่
น่าจะเป็นเหตุการณ์เมื่อกี้แหละนะครับ
แล้วเบี่ยงมาคล้ายจะชน คุณปู่ต้องหลบน่ะ
แล้วเถียงกันแบบในคลิปนั่นแหละใช่แล้วคลิปนี้แหละนะครับ
คุณปู่ก็เลยไปที่สพนปริงจะแจ้งความข้อหาพยายาม
ค่าเลยแต่ตำรวจคุณปู่ใจเย็นอันนี้นะมันยังไม่เข้าข่ายนะครับ
คือลงบันทึกประจำวันไว้นะนะครับขณะนี้คุณปู่บอกว่าไงอะ
ไม่รู้แหละก็ พึ่งกล้องวงจรปิดแล้ว
ไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดแล้วนะครับกะว่าจะเก็บหลักฐาน
ขณะที่เพื่อนบ้านนะครับ ที่ติดอยู่อยู่กับคู่กรณี
ก็คือบ้านหลังที่ขับรถเร็วที่ปล่อยหมาเนี่ย นะครับ ค่ะ
ก็เล่าบอกว่าคือคนนี้เล่าสอดคล้องกับคุณปู่
บอกว่าคนบ้านนี้ผมไม่ได้กล่าวหานะนี่พี่ก็พูดเนาะ
นิสัยไม่ค่อยดีเข้ากับใครไม่ค่อยได้
มีปัญหาตลอดนะ กระทั่งต้นไม้ล้ำเข้าบ้านเนี่ย
ก็มาว่าบอกตัดตัดตัดตัดตัดซ้ายนี่ยื่นเข้าบ้านฉัน
แต่พอต้นไม้ของคู่กรณีล้ำไปบ้านคนอื่น
เฉย เฉย เอาล่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐลำบากเราแล้ว
ลำบากคุณและผู้สื่อข่าวไทยรัฐที่นครสวรรค์
ไปถามสิ ดูไทยรัฐทีวีต้องความฟังความสองข้าง
ไปครับนักข่าวไทยรัฐเราต้องทำแบบนั้น

พี่เนี่ยที่เรื่องราวที่เขากล่าวหาพี่เนี่ย
ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงพี่มาอธิบายเลยนะ
พี่มาชี้แจงได้ในทุกประเด็นเลย
เรื่องขับรถเร็วเรื่องต้นไม้

คุณผู้ชมครับเราพยายามทำแล้วนะฮะ
เขาพูดแค่นี้ครับไม่พูดไม่พูดครับ